ตาจากหน้าจอทีวีฮะไปเจออีกแล้วฮะ

อยู่ดีมีปลาไหล่เผือกเขาโผล่มา
เรื่องแบบนี้ไม่ได้มีทุกวันฮะหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

เจออยู่ที่บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง

เป็นของคุณสุวิมลศรีชมพู

และคนที่เป็นเจ้าของนามสกุลก็สีชมพูอีกต่างหาก

ได้ปลาไหลมาสามสี่ตัวดำล้วนฮะ

ที่มันดูสภาพแปลกประหลาดเหลือเกิน

แล้วเขาบอกปลาไหล่ตัวนี้สุดเชื่อง

ได้แต่ไอ้เจ้าตัวนี้มันยังเชื่อง

เข้าใจว่าจะมาให้โชคอีกต่างหาก

วางปลาไหลไว้จุดทูปเสี่ยงทาย
แล้วก็จ้องกันไปที่ปลายทูบฮะ
ปลายทูบออกมาไหม้ด้วยความรวดเร็ว

เจอกันอีกทีงวดหน้าก็แล้วกัน ค่ะ
ทีนี้พาไปที่หนองหานอุดรธานีกันหน่อยนะฮะ

จอมปลวกจะคล้ายอะไรได้ถ้า

แล้วจะแปลกนะคุณผู้ชมที่นี่ คือจอมปลวกจะขึ้นทุกปีช่วงเข้าพรรษา

ใช่ค่ะแล้วคล้ายเสียญพญานาคคือสองปีก่อนนู่น

คราวนี้มาขึ้นข้างบ้านแบบนี้ค่ะ

งานนี้เจ้าของบ้านบอกว่าพอเพื่อนบ้านรู้ข่าวนะเท่านั้นแหละค่ะ
เห็นไหมดอกไม้ถูกเทียนลักษณะเป็นอะไรล่ะน้ำแดงมาหมดเลยนะคะ
มาขอขอกันตรงเลยละกันจอมปลวกเหมือนไหมคะ
เหมือนเสียญพญานาคไหมคล้ายนะคะคือล่าสุดขึ้นที่ข้าง
ร้านทานตะวันลาบก้อยหนองหานอุดรธานีนะคะไม่พลาดค่ะเพราะเพื่อนบ้านมา
ปุ๊บขอปั๊บทีนี้บ้านเลขที่อะไรล่ะบ้านเลขที่ห้าสิบห้าทับสิบห้านะคะ
และที่สำคัญวันที่ไปพบจอมปลวกคือวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม
เลขเหล่านี้แหละค่ะที่เพื่อนบ้านว่าเดี๋ยวจะจัดงวดที่จะถึงนี้นะคะ
เอาไปต่อกันที่เจ้าโทนฮะงานหนักอีกแล้วโทนเอ้ย
ใกล้ถึงวัน อ่านะครับเป็นแมวเซเลบ แมวเซเลป
แล้วก็เป็นแมวตะเคียนด้วยนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
โทนแมวตะเคียนชื่อเสียงโด่งดังเรื่องใบ้เลขนะครับ
เขาบอกว่าแม่นทีเดียวนะฮะมันนอนเล่นอย่างสบายใจบนแคร่นะครับ
แล้วก็มีชาวบ้านเอาอาหารเอาอะไรมาฮะกระซิบบอกว่าแม่นนะลูกแม่นนะลูกนะฮะ
เพื่อให้คนเข้าวัดมาทำบุญกันเยอะ
โทนมันเป็นตัวผู้นะครับสีดำขาวตัวนี้แหละฮะ
อายุประมาณสักสี่ปีได้คืออย่างนี้ที่เขาบอกมันเป็นแมวตะเคียน
เพราะว่ามันติดมากับโพรงต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนะนะฮะ

มาประจำอยู่ที่วัดใหม่โคกมรุม ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
โทนเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้ามันขึ้นไปทับบนแผงลอตเตอรี่ไหน
แล้วก็เชื่อว่าเป็นการบอกใบ้เลขชาวบ้านเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยนะครับ
ก็ไม่พลาดนะฮะมาซื้อเลขที่เจ้าโทนมานอนทับ
หรือว่ามันไปนอนอยู่บนรถยนต์คันไหนก็ทะเบียนส่องดูดีเถอะ
ส่วนอันนี้ก็คือการเอากระดาษมาเขียนเลขเอาไว้
ทนเอาขาก็ได้ลูกถีบมันออกมาเอาหางก็ได้ลูกเขียมันออกมานะครับ
เพื่อเสี่ยงทายตัวเลขครับคุณผู้ชมลองดูครับ
อันนี้นะคะเลขที่เจ้าโทนเสี่ยงทายให้นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะเลขงวดนี้นะคะ

สี่ เจ็ด เจ็ดค่ะ

สำหรับวัดใหม่โคกบรุมนะครับเป็นวัดแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
ที่มีพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองมากที่สุดถึงห้าสิบต้น
หลังจากที่ผ่านมามีชาวบ้านมาแจ้งให้คณะกรรมการวัดนะครับ

อยู่ในบริเวณบ้านหรือว่าสถานที่ของตัวเอง

เพื่อให้แม่ตะเคียนเนี่ยมีที่อยู่ที่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
ให้ชาวบ้านเนี่ยมากราบไหว้ขอโชคลาภกันตามความเชื่อครับ